เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องบอกน้องเลยนะที่ที่ทำแบบนี้นะครับ
น้องทุกคนที่ดูอยู่ใครมีอาวุธปืนหรือใครคิดจะทำแบบนี้
ใจร้อนนอนที่แคบ จำคำพี่ไว้เลยนะ
ใจร้อนนอนที่แคบคนมองหน้ากันเนี่ยเราสอบถามก็ได้มันคนไทยด้วยกัน
ไม่ต้องไปถึงขนาดลงไม้ลงมือเอาอาวุธมาทำอย่างนี้นะครับ
ไปคุยกันพี่ครับพี่มองผมเรื่องอะไรหรือมันจะได้ปรับความเข้าใจกัน
หรือเต็มที่อะโต้เถียงกันมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
แต่การที่คุณไปลากเอาอาวุธมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นปืนยาวเนี่ย
มันมีความผิดตามกฎหมายนะครับ อาวุธปืนเนี่ยนี่เป็นอาวุธปืนสงครามมีความร้ายแรงมากนะ
และปัจจุบันนี้มันเป็นช่วงระดมกวาดล้างนะครับเพราะฉะนั้นมันมันต้องต้องจับให้ได้นะครับ
พี่น้องประชาชนหวาดกลัวหมดเรื่อง ไม่งั้นนอนที่แคบแน่
ใช่ครับใจมาตอนนี้ก็แคบแล้วครับตอนนี้มามอบตัวก็ถ้าเอาเอาอาวุธปืนที่เหมือนที่คุณเอามาไม่ได้คุณก็ต้องเตรียมตัวได้เลยนะครับ นอน

ก็เนี่ยเขาเลยบอกเขาเลยอยู่บ้านเขาไม่ได้แล้วเนี่ยต้องระเหเร่ร่อนเลยเนี่ย
ก็เนี่ยครับคือแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีพฤติกรรมอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็ต้องต้องนำเรียนท่านผู้กำกับนะครับท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกอำนาจกาหลงว่าถ้ามีพฤติกรรมข่มขู่คุกคามอย่างนี้เนี่ยคงต้องเรียกมาแล้วก็คัดค้านการประกันตัวไปนะครับฝากขังไปดีกว่า เอาไว้ข้างนอกก็เป็นภัยกับสังคมอันตรายด้วย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง